สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามคืนนี้กับผมชนะเดชพิรัตนมงคลนะครับ
ไปดูกันที่ความพร้อมของอำนาจเกษตรพัฒนาแชมป์โลกชาวไทยครับ
ที่จะมีคิวขึ้นชกในวันที่เจ็ดธันวาคมนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดด้วยนะครับ
โดยเจ้าตัวนั้นก็แสดงความมุ่งมั่นแล้วก็มั่นใจว่าจะสามารถป้องกันเข็มขัดแชมป์เอาไว้ได้ครับ
ระหว่างอำนาจเกษตรพัฒนาแชมป์โลกชาวไทยกับเมียโฮลีผู้ท้าชิงชาวญี่ปุ่น
โดยการซ้อมล่าสุดนะครับอำนาจยังคงลงนวมฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องเพื่อรักษาสภาพร่างกาย
หลังจากก่อนหน้านี้นะครับซุ่มฝึกซ้อมหนักมาตลอด สอง เดือนเพื่อไฟล์นี้เลยครับ
ครับผมก็เตรียมตัวมาประมาณสองเดือนนะครับก็มาซ้อมอยู่ที่นี่
ก็ตอนนี้ร่างกายก็สมบูรณ์เต็มที่ครับผมก็เหลือแต่วันต่อยอย่างเดียวแล้วครับผม
นอกจากนี้นะครับอำนาจแชมป์โลกชาวไทยซึ่งมีสถิติชนะรวด สิบหก ไฟล์
และน็อกคู่ต่อสู้ได้ถึงห้าไฟล์ยังมีทิ้งท้ายครับ
ส่งสารท้ารบถึงเมียงโฮลีผู้ท้าชิงชาวญี่ปุ่นด้วยไปลองฟังเสียงพี่แกดูครับ
ครับวันที่เจ็ดเราเจอแน่นอนครับไม่ต้องกลัวคุณเอาของผมไปไม่ได้หรอก
สัมผัสเส้นนี้อยู่ที่ประเทศไทยเหมือนเดิมครับผม
ฟังเสียงแบบนี้ดูท่าทางจะมั่นใจมากนะครับสำหรับวันที่เจ็ดธันวาคม